คุณผู้ชมคะภารกิจสำคัญของทหารตอนนี้อีกหนึ่งภารกิจก็คือการให้ความสนับสนุนรัฐบาลและทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลกองทัพบกเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งก็เน้นย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะในการสนับสนุนรัฐบาลในการพระราชพิธีพระบรมศพ
วันนี้พลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมและมอบนโยบาย
การปฏิบัติงานให้กับกองทัพบกเป็นครั้งแรก ภายหลังเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด
โดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
นำผู้บังคับบัญชาระดับสูงและผู้บังคับหน่วยของกองทัพบกให้การต้อนรับ
โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กองทัพบกให้ความเร่งด่วนในการสนับสนุนรัฐบาลในงานพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเน้นย้ำให้ยึดถือนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังชื่นชมนโยบายของกองทัพบกนะคะ ในการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังรบ
การพัฒนาคุณลักษณะผู้นำของผู้บังคับหน่วยทหารในทุกระดับ
และการพัฒนาระบบการฝึกต่างๆ ทั้งเป็นบุคคลและเป็นหน่วย อันจะส่งผลให้กองทัพไทยมีความพร้อม และสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
รวมทั้งเชื่อมั่นค่ะว่ากองทัพบกภายใต้การบังคับบัญชาของผู้บัญชาการทหารบกจะสามารถปฏิบัติภารกิจและแก้ไขปัญหาของชาติให้ลุล่วงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และนำกองทัพบกไปสู่ความเป็นกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค และเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนตลอดไป